เราอ่านข่าวรถเนี่ยเบรกแตกทุกวัน

แล้วก็ไปชนคนเดินอยู่บนทางเท้า

เสียชีวิตเลยนะฮะเพราะว่าถูกไปอัดกับเสาไฟฟ้าครับ
จุดเกิดเหตุคืออยู่ที่บริเวณหน้าตลาดบางกะปิแขวงครองจันทร์กรุงเทพ
บริเวณถนนขาออกพบรถเมษายหนึ่งหนึ่งห้านะฮะวิ่งระหว่างเส้นทางสวนสยามสาธรณ์นะฮะ
ของบริษัทกรุงเทพขนส่งจอดอยู่ที่ช่องทางด้านซ้าย
มีร่องรอยเลือดติดอยู่ที่บริเวณกันชนซ้ายกระจกด้านข้าง แล้วก็ด้านซ้ายก็แตกด้วย
ไปห้าสิบเมตรโอ้โหเป็นภาพที่น่ากลัวมากเป็นภาพของผู้เสียชีวิตอยู่บนทางเท้า
คือนางสาวเบนเจวันม่วงเกรดอายุ สามสิบสาม ปีพนักงานร้านแว่นท็อปเจริญ
สภาพศพเนี่ยคอขาดนะครับขาซ้ายหักผิดรูปนะฮะแล้วก็มีทั้งเลือดมีทั้งสมองเนี่ยฮะกระจายเต็มไปหมดเลย
ก็ต้องให้มาล้างกันแบบนี้นะครับ
ส่วนคนขับรถคือนายสมจิตหม่องพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
บอกว่าขับรถออกมาจากอู่สาธรณ์มุ่งหน้าไปยังสวนสยาม
พอมาถึงตรงนี้มีผู้โดยสารลงจากรถไปเนี่ย
มีผู้โดยสารอยู่บนรถประมาณสิบคน
ขณะที่ขับรถลงสะพานข้ามครองแสนแสบกำลังจะเลี้ยวโค้งขวา
พยายามเหยียบเบรกแล้วแต่เบรกมันเบรกไม่อยู่อะครับคุณผู้ชม
เหยียบจนจมเลยอะคือมันเบรกไม่ได้เบรกแตกแล้วอะครับ
ก็เลยพยายามหักเลี้ยวและประคองรถไป
แต่รถเสียหลักพุ่งไปชนคนที่เดินซื้อของอยู่บนฟุตบาทนะครับ
ส่งผลให้มีผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงคอร้ายคนนี้
ถูกรถเมย์ชนอัดก๊อปปี้ติดกับเสาไฟฟ้าจนคอขาดเสียชีวิต
ส่วนคนขับรถเมย์ถูกดำเนินคดีในข้อหาขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ